ที่ถนนข้าวเหนียวเขาบอกว่าตอนนี้คนเริ่มทยอยออกมาแน่นขนาด
แล้ว และช่วงประมาณหนึ่งทุ่มตรงจะมีการเล่นคลื่นมนุษย์ ใช่ค่ะ ก็เป็นกลุ่มคนที่จะมา อ่านี่แหละกิจกรรมที่คนชอบมากเลย
เล่นเวฟกันนะคะ ทางจังหวัดมีการนำพระพุทธ พระลับ พระคู่บ้านคู่เมือง จังหวัดขอนแก่นให้ประชาชนได้สักการะ แล้วก็ส่งน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย ไปติดตามบรรยากาศกันเลยกับคุณสม
ศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ เริ่มขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่นะครับสำหรับงานมหาสงกรานต์ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับโดยปีนี้มีนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวงานในบริเวณถนนข้าวเหนียวแห่งนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าแสน คนนะครับ
ตามที่นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นได้คาดไว้นะครับ
แล้วก็นี่นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นะครับก็มีการแห่พุทธพลักษณ์
พระคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ให้ประชาชนได้ส่งน้ำรวมไปถึงนักท่องเที่ยวเองนะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันมหาสงครานวันนี้นะครับ
ส่วนบรรยากาศของนักท่องเที่ยวนั้นนะครับก็มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
โดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่างจังหวัดขอนแก่นนั้น
ก็ให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับน้องที่ขายของอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ว่าปีนี้เนี่ยมันคึกคักกว่าปีที่แล้วยังไงบ้างครับ

ปีนี้ต้องมีคนมาเที่ยวเยอะค่ะ
เพราะว่าปีนี้ยิ่งใหญ่มากแล้วก็จะลงกินเนสบุ๊คเป็นประวัติศาสตร์ของคลื่นมนุษย์ด้วยค่ะ

เพราะปีที่แล้วคือสถิติก็เป็นแสนอยู่แล้ว

คือกระแสเยอะมากเฉพาะในเพจในกลุ่มอะไรอย่างนี้คนขอนแก่น
คือกระแสกดไลค์กดแชร์แล้วก็เพื่อนทุกคนมาจากต่างจังหวัดเยอะมาก
ก็จะแห่กลับบ้านกัน เห็น
บอกว่าที่ขอนแก่นเนี่ยเป็นการเล่นแบบปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ของจริงเลยใช่ไหมครับ

ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งทุกคนนะคะให้ความเคารพมาก

เป็นปลอดแอลกอฮอล์ทั้งผู้ขายและผู้บริโภคทุกคนที่มาเที่ยว
อยากให้เชิญชวนชาวต่างจังหวัดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวขอนแก่นกันครับ
คุณกุ๊กเลยค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ ขอนแก่นสวยมาก
ขอนแก่นน่าเที่ยวมากมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณมาก
เราได้นะคะสามวันนี้ที่ถนนข้าวเหนียวค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับขอนแก่นสวยจริงครับ
แล้วก็นะครับผมก็ยังคงยืนจัดแล้วก็รายงานสดอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ
ถนนข้าวเหนียวแล้วก็ในช่วงค่ำนะครับ
ผมก็จะมีรายงานบรรยากาศการเล่นคลื่นมนุษย์ที่ยาวที่สุดในโลกนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากถนนข้าวเหนียวจังหวัดขอนแก่นครับ ขอนแก่นสวยจริงๆนั่นแหละค่ะ แต่จะบอกว่าสวยจริงๆ เพราะว่าเห็นไหมเขาแต่งตัวน่ารักนะ คือมันก็มีความเซ็กซี่น่ารักเล็กๆ แต่ว่ามันไม่ได้ดู